พิศนุโลกบ้านผมอยากให้ลองกันดู
กับการไปลุยสวนเมาเบอรี่

รออยู่มีอะไรให้ได้ทานบ้างนั้น
ติดตามกันเลยในช่วง ตลอดกิน ตลอดกิน

ไปที่ร้านอาหารเขาเลย
ส่วนตรงนี้นี่คือสวนเมาเบอรี่นะ
อยู่ในหมู่สี่บ้านโป่งหม้อข้าว
ตำบลท่านางงามอำเภอบางรกรรมจังหวัดพิศนุโลก

บอกเลยนะว่าไปที่นี่มีครบหมดทุกสิ่งจริง
พื้นที่ตรงนี้ปลูกต้นเบาเบอรี่จำนวนสี่ไร่
แล้วก็มีพืชผักชนิดต่างปลูกแทรกแซงกันออกไป
แต่เขาบอกว่าเมาเบอรี่คือวัตถุดิบหลักที่เอามาทำอาหาร
เขาบอกว่าช่วย ลดอัตราการเสี่ยงของผู้บริโภคที่ ไม่ต้องการ สารเคมี นะฮะก็จะเป็นเมนู อ่าBig O ซอสสตรอเบอรี่ก็เป็น
เพราะว่าที่นี่ปลูกทุกสิ่งอย่างแบบปลอดสารพิษครับ
ไปถามลุงแจ็ คนะฮะ คุณ อนุสรณ์จันทวงศ์ อายุ สามสิบ เจ็ดปี เจ้าของ ร้านสวนมัลเบอรี่แห่ง นี้ แล้วก็ยังมี ข้าวขาหมูด้วยข้าวคลุกกะปินะครับ พวก นี้เนี่ย จะ เป็นเมนูที่
บอกว่าเขาทำสวนเกษตรพอเพียงและนี่คือความสุขที่แท้จริงในชีวิตของเขา

แล้วมีเมนูเด็ด
ก๋วยเตี๋ยวฮะอันนี้นี่คือการชงแบบว่ากาฟงกาแฟเขานะ
โอ้โหกาแฟเขาก็น่ากินน่าทานฮะ
นี่แล้วดูดิกาแฟเขาไม่แน่ใจถ้าม่วงอย่างนี้ใส่เมาเบอรี่ไปด้วยหรือเปล่า
จะเป็นกาแฟเมาเบอรี่ อเมริกาโน่เมาเบอรี่ ใช่แล้วล่ะครับบางคนนึกไม่ออก
ไอ้เบาเบอรี่มันเป็นยังไงก็คือไอ้ลูกหม่อนนั่นแหละคุณผู้ชมมันจะเปรี้ยวหน่อย
ส่วนนี้คืออาหารเด็ดก๋วยเตี๋ยวไก่ใบหม่อน
ฮะ ใช่ก๋วยเตี๋ยวไก่ใบ

ก็คือใบหม่อนก็คือไอ้จากใบจากเบาเบอรี่นั่นแหละ
แล้วนอกจากนั้นไม่พอฮะยังมีอีกก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นข้าวขาหมูใบหม่อน
ข้าวคุกกะปิแล้วก็ยังมีเกี้ยวนุ่มเกี้ยวหมูแดง
เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด
นี่คือแค่เบสิกพื้นฐานนะ
ถ้าหากจะสั่งแบบเต็มเหนียวเต็มพิกัดต้องทานนี่
ที่เฮียหมงนักข่าวพิศนุโลกของเรากำลังทานอยู่
นี่คือซี่โครงฮะซี่โครงหมูอบซอสเบาเบอรี่
โอ้โหบอกเลยว่าอร่อย
ทางร้านเขาตุ๋นซี่โครงซี่โครงหมูเนี่ย
ประมาณสักสามชั่วโมงนะจากนั้นนำมาอบอีกชั่วโมงนึง
แล้วเอาไปย่างไอ้ตอนย่างนั่นแหละ
ย่างกับซอ สมัล เบอรี่ มันจะน้ำ ซอสมัน แทรกซึมเข้าไป ซอสมัลเบอรี่ เหรอ มันฉ่ำเนาะ
นี่ตอนย่างพลิกไปพลิกมาแบบนี้
เนื้อซอสมันซึมเข้าไป นี่นี่ หาซอสอะไรเห็นไหม นี่ไงซอส
เนี่ย คุณกลืนน้ำลายทำไมตอนอ่านอะ

เห็นแล้วโอ้โหมันน่ากินน่าทาน กินจริง
มีโอกาสลองไปชิมกันดูทางร้านเปิดให้บริการ
ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา
ก็คือช่วงหยุดสุดสัปดาห์
ไปกันได้และติดตามเส้นทางนะฮะ
ก็ไปได้ทางแฟนเพจของเขานะครับ
เบอร์โทรก็ขึ้นให้แล้วตัวมันเล็กนิดนึงใช่ไหม

ผมไปมาแล้วแต่ยังไม่ได้ไปที่นี่